กิจกรรมส่งมอบไปรษณียบัตร ไทยผลฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบหก ค่ะ ที่ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนะคะ ร่วมกันจัดขึ้นมา ค่ะ
เลยค่ะคุณแหมงานนี้เนี่ยบอกเลยว่ามอบช่วยคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมูล
ค่ารวมกว่า สี่สิบ ล้านบาททีเดียวค่ะอ้าวก็เป็นกิจกรรมที่สร้าง
ความตื่นตาตื่นใจให้กับเหล่าดาราหลากหลายค่ายหลายสังกัดจริงๆนะคะทางนักแสดงมากฝีมือเลยรวมถึงเหล่าสาวงามจากเวทีการประกวดต่างๆค่ะที่เดินทางมาร่วมสร้างสีสันกับการส่งมอบไปรษณี
บัตรทายผลฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบหก นี้ คุณเอ๋ย เพื่อเนี่ยฮะให้ทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยประทับตา แล้วก็ตรวจเช็คความถูก
ต้องอีกครั้งค่ะก่อนจะจับหารางวัลผู้
โชคดีนะคะเป็นลำดับต่อไปค่ะด้านนางเอกสาววิววรรณรสนะคะที่ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เผยเลยค่ะว่าส่วนตัวนั้นคุ้นเคยกับการชมฟุตบอล
เป็นอย่างดีแหมไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้ก็เพราะว่าเพื่อนชายคนสนิทอย่างหน่องธนาค่ะ
แล้วก็ได้ดูด้วยกันไงคุณนะแล้วก็ขออัปเดตสถานะหัวใจกันนิดหน่อยแล้วกันค่ะ
คนนั้นก็ดู ชวนไปกันสองคนหรือว่าทางครอบครัวหรือ ก็สองคนบ้างไปกับเพื่อนบ้างค่ะ เคยมีโอกาสได้ไปเออกินข้าวกันสักวันหนึ่ง มีชวนชวนไหมคะฝั่งนู้น ไม่ว่างหรือ ยังเลยค่ะยังเลยค่ะ ก็ชวนชวนค่ะ ใช่ยัง
ก็ก็ดีค่ะก็ดูดูกันไป
ต้องบอกเลยคุณตอนนี้ลุ้นกันเต็มที่มาก
เพราะว่าใกล้โค้งสุดท้ายเต็มทีแล้วว่าใครจะได้สิบล้านบาท
ถูกต้อง โอ้โห มูลค่าเนี่ยมากมายทีเดียวมหาศาลเออ นะคะ

ไม่มีสิทธิ์คุณเป็นพนักงานนะคะแต่ถ้าอยากได้ลาออก
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วช่วงนี้ขาเริ่มพับแล้วค่ะช่วงนี้